คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สมุทรปราการ

บอกเป็นครูสอนเลขครูสอนคณิตศาสตร์
ป้าบเขาให้ป้าบเขาให้ ตบเด็กอะคุณ ทำไมอะค่ะ
แล้วบางอันก็เอาเหมือนไม้เรียวไปตีตรงโต๊ะของเด็กนะครับ
ดูคลิปนี้ก่อนเรื่องนี้มีการตรวจสอบแล้วนะฮะ
นี่ป้าเปี๊ยะนะฮะไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนะคุณ
แต่เป็นเอาไม้เรียวจะเปี๊ยะส่วนนี้ป้าผัวเด็กเข้าไปคุณผู้ชม
ใครเห็นใครก็คงบอกทำไมครูทำโทษรุนแรงจัง
ใช่ แล้วมันแบบศักดิ์ศรีของเด็กนะคุณนะสิทธิเด็กอะไรแบบนี้นะครับ

คลิปนี้นะมีนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรปราการแอบถ่ายเอาไว้
เพื่อใช้เป็นหลักฐานนะครับให้กับผู้ปกครองได้ดู
บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนระดับชั้นมปลาย
เด็กนักเรียนจะถูกครูสาวคนนี้ตบตีบ่อยมาก
และใช้อารมณ์รุนแรงกับเด็กจนทำให้เด็กหลายคนเนี่ย
กลัวคุณหงอเลยกลัวจะโดนป้าแบบนี้นะฮะ
ส่วนเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองได้นำคลิปมาโพสต์ไว้
ระบุข้อความบอกว่าถ้าส่งเด็กไปเรียน
ต้องเจอครูที่มีพฤติกรรมแบบนี้กับลูกหลาน

ครูและนักเรียนรู้ถึงพฤติกรรมของครูสาวรายนี้ดี

พอสื่อขอให้ชี้แจงกลับปิดประตูหน้าโรงเรียนสั่งห้ามนักข่าวเข้า
อ้างว่าผอติดภารกิจ
เพราะมีนักข่าวรู้โรงเรียนแล้วนะคุณ
พิกัดแล้วก็ไปหน้าโรงเรียนปรากฏว่าโรงเรียนไม่ให้เข้านะครับ

ดุก็น่าจะพอแล้วมั้งแค่อบรมสั่งสอนนะฮะ
ตีไม่ได้แก้ปัญหาลูกหลานคนอื่นเขาไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์
บางคนมองว่าโอ้โหนี่เป็นการลงโทษแบบสมัยก่อน
แต่บางคนก็บอกว่าตีแล้วก็ได้ดีไงอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้
เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงจากทั้งครูและผู้บริหารโรงเรียน
พบว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง
โดยนายภูมิพระรักษาบรองพอเขตนะครับ

เพื่อร่วมประชุมและตรวจเยี่ยมนักเรียนหาแนวทางในการแก้ไข
แต่ก็ยังไม่ให้เราขึ้นไปห้องประชุมหรือว่าเข้าไปในโรงเรียนได้มากมายนะครับ
โดยเปิดเผยบอกว่าครูคนที่อยู่ในคลิปนั้นนะฮะ
เบื้องต้นได้มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานสพปสมุทรปราการเขตหนึ่งก่อน
กว่าจะมีการสอบสวนแล้วเสร็จนะครับ
หากพบว่าครูมีเจตนาที่ไม่ดีกระทำโดยอารมณ์ล้วนและเด็กได้รับบาดเจ็บ

ก็มีตั้งแต่ลดขั้นตัดเงินเดือนและสูงสุดก็คือไล่ออกนะครับ
ส่วนทางด้านเด็กนั้นได้นัดผู้ปกครองเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ
พร้อมกับได้ให้ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมเข้ามาเยี่ยมดูแลสภาพจิตใจของเด็กๆ
ไม่ใช่เฉพาะคนที่ถูกป้าบถูกเปี้ยนะฮะ

เพราะเด็กคนอื่นเขาก็ขวัญภาวะไง
เห็นครูลงโทษเพื่อนแบบนี้นะครับ

ทั้งนี้นะเด็กนักเรียนในห้องยังมาเรียนตามปกติ
และตรวจสอบเบื้องต้นสภาพจิตใจดีอยู่นะครับ